ไปดูความทุกข์ใจของเจ้าของควายที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
มีคุณผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาเปิดฟาร์มเลี้ยงควายพันธุ์แล้วก็มีแม่ควายด้วยนะคะ
เจ้าทองคำตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นแม่พันธุ์แล้วข้างในเนี่ยมันมีลูกอยู่ด้วยท้องได้ห้าเดือนนะคะ
มีคนมาขโมยมันไปค่ะเจ้าของก็เลยโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็มีการตั้งรางวัลให้สำหรับใครที่แจ้งเบาะแสแล้วนำไปสู่การหาเจ้าควายตัวนี้เจอนะคะ
เจ้าของควายชื่อว่าคุณมานนท์ดีพันธ์นะคะเป็นเจ้าของฟาร์มมานะมานะฟาร์มควายไทยตำบลหมกแถวอำเภอหนองขาอย่างจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าแม่ควายพันงามชื่อทองคำถูกขโมยลักออกจากบ้านจากคอกกลางดึกระหว่างเวลาห้าทุ่มวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงตีหนึ่งครึ่งวันที่แปดพฤษภาคม
เพราะตื่นมาตอนตีสองไม่พบแม่ทองคำแล้ว มีรอยเท้าควายออกจากคอกไปตามทุ่งนา ตามรอยไปถึงตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองอุทัยก็ยังไม่เจอ พร้อมกับให้เบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะคะ
คือเจ้าของควายเนี่ยชื่อว่าคุณมานนท์เนี่ยเล่าบอกว่าเขาทำฟาร์มเลี้ยงควายมาเกือบสิบปีแล้วก็ไม่เคยนะไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะขโมยแม่ควายพันธุ์สักครั้งเดียว
ควายที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยเป็นควายพันธุ์สวยงามมีทั้งหมดที่เลี้ยงไว้ยี่สิบสามตัวเป็นแม่พันธุ์สิบสองตัวราคาหลักแสนบาททุกตัวนะ
ที่แพงที่สุดก็คือตัวที่มีคนมาขโมยมันออกไปจากคอกนี่แหละค่ะแม่ทองคำอายุห้าปีตั้งท้องได้ห้าเดือน
นี่ขโมยตัวเดียวได้สองตัวเลยนะได้ลูกด้วยค่ะคุณมานนท์บอกว่าตั้งราคาแม่ทองคำไว้เนี่ยห้าแสนบาท
แล้วมีคนมาติดต่อขอซื้อนะคะแต่ว่าให้ราคาต่ำเกินไปก็เลยยังไม่ขายเก็บไว้เป็นแม่พันธุ
แต่มาถูกขโมยไปก่อนมั่นใจเลยนะคะว่าแม่ทองคำเนี่ยไม่ได้หลุดไปเองเพราะว่ามีประตูคอกถึงสองชั้น
ก็เลยประกาศเบาะแสให้ตามหากันแบบนี้นะคะใครที่แจ้งเบาะแสได้ก็จะให้รางวัลเนี่ยห้าหมื่นบาท
ทีนี้เมื่อบ่ายเวลาสักประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพหนองขาหยั่งนะคะ
ได้แจ้งคุณมานนท์เจ้าของฟาร์มบอกว่ามีคนไปพบควายถูกปล่อยไว้กลางทุ่ง
ในพื้นที่ของอีกตำบลหนึ่งอำเภอเมืองอุทัยธานีห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
สักประมาณยี่สิบกิโลเมตรชาวบ้านเองก็ไม่รู้ว่าเป็นควายของใครนะคะ
เพราะว่าไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของควายก็เลยให้คุณมานนท์ไปตรวจสอบว่าใช่ควายของคุณหรือเปล่า
พอไปถึงค่ะไปพบว่าเอ้าเป็นแม่ทองคำจริงด้วยคุณมานนท์ดีใจมากเลยนะคะ
ที่ได้แม่ทองคำคืนมาคาดว่าคนร้ายเนี่ยคงกลัวความผิดก็เลยนำควายมาปล่อยไว้แล้วก็หลบหนีไป
งานนี้คุณมานนท์บอกว่ายังไม่ได้บอกว่าจะให้เงินรางวัลห้าหมื่นกับใครนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าใครเนี่ยเป็นคนแจ้งเบาะแสนะ